พาคุณผู้ชมไปดูงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด กันหน่อยค่ะ โอ้โห
คักจริงนะคะเพราะว่าค่ายรถแต่ละค่ายเขาก็เปิดตัวโมเดลใหม่ใหม่
รวมแล้ว ยี่สิบเจ็ด โมเดลนะคะ คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
Ford Focus ใหม่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ EcoBoost Turbo หนึ่งจุดห้า ลิตร
เทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่การเชื่อมต่อที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ดีเยี่ยม
เผยโฉมเป็นครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ รุ่นนี้สามารถรองรับแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ทางเลือกประหยัดพลังงาน
ในรุ่น ห้า ประตูเคาะราคาที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ค่ะ
สื่อสารการตลาดผ่านตู่ภพธรพรีเซนเตอร์คนใหม่ที่มาพร้อมกับบทเพลงเคียงกัน
โดยคาดว่าจะเป็นสินค้าเรือธงและได้รับเสียงตอบรับที่ดี ตั้งเป้ายอดจองในงาน สี่พัน คัน และตั้งเป้ายอดขาย สี่หมื่นสี่พัน คันในปีนี้